ไปที่จังหวัดสิงห์บุรีครับคุณผู้ชมครับสามี ระแวงว่า
เพื่อนบ้านเนี่ยจะมามีความสัมพันธ์กับภรรยาตัวเองนะครับ
จะไปเคลียร์ที่กระท่อมกลางนามีปากเสียงกันเอามีดแทงเพื่อนตายเลยฮะ
คุณผู้ชมเหตุเกินเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสภอินบุรีครับได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า
มีผู้ชายนะครับสองคนนะครับทะเลาะกันกลางทุ่งนา
ตะบนงิ้วรายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
แล้วก็เงียบหายไป ที่เกิดเหตุห่างจากถนนไปสักห้าร้อยเมตรได้
มีเถียงนาอยู่ริมทุ่งนา ไปพบศพนายจำปานพรัตน์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
นอนตะแคงอยู่นะฮะตัวเนี่ยจมลงไปในท้องนา
ตามร่างกายใบหน้าเต็มไปด้วยโครนแล้วก็คราบเลือดครับ
เบื้องต้นบาดแผลนะครับมีถูกของมีคมในแทงลำตัวแปดแผล
มีมีดนะครับปลอกมีดเป็นปลอกมีด
ไว้ที่พงหญ้าใกล้กับที่พัก ส่วนที่ถนนบนดินเนี่ยนะ
มีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีน้ำเงินของผู้ตายจอดอยู่นะครับ
ตรวจสอบในตะก้าหน้ารถเจอถุงใส่ซากงูเห่าวางอยู่ด้วย
วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนนะครับไปที่เกิดเหตุนะครับ
ไปค้นหามีดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุซิ ไปเจอในออสในออส
คนนี้มีอาชีพเผาถ่านนะครับอาศัยอยู่ใกล้กับที่พักของผู้ตาย
เล่าบอกว่าสองทุ่มได้เมื่อวานนี้เขานั่งสับฟืนอยู่
นายเอ๋เนี่ยผู้ก่อเหตุนะนะขี่รถจักรยานยนต์มาถามหาในป่า
นะครับเขาบอกว่าไม่อยู่ จากนั้นนายเอ๋ก็ขี่รถตรงไปที่กระท่อมของผู้ตาย
รออยู่สักพักผู้ตายขี่รถมาครับจากนั้นได้ยินเสียงทั้งคู่มีปากเสียงกัน
ด่าทอกันแต่ฟังไม่ออกว่าเรื่องอะไรนะครับ
คือแล้วก็ได้ยินเสียงร้องโอ๊ยนะครับ จากนั้นนายเอ๋ก็ขี่รถออกไป
นะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าในปาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
นะครับล่าสุดตีสามที่ผ่านมาตำรวจจับนายเอได้นะครับ
หลบอยู่กลางทุ่งนาห่างจากจุดเกิดเหตุไป สี่ถึงห้า กิโลเมตร
จากการสอบสวนพบว่าสาเหตุเกิดจากความหึงหวงครับ
ในเอเนี่ยคิดว่าในปาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเมียเขา
จึงไปตามที่กระท่อมจะเคลียร์กันสุดท้ายไปแทงในป่าซะ
ส่วนภรรยาของนายเอ๋เล่าบอกว่าเธอไม่รู้เลยว่าสามีจะไปฆ่าในปา
ยืนยันว่าเธอกับนายปาเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กันไม่เคยเกี่ยวข้องกัน
เคยได้ยินแต่ชื่อเพราะอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ
เธอเนี่ยอยู่กินกับสามีมาได้ห้าถึงหกเดือน
ช่วงแรกสามีก็ดีนะหลังหวงจังเลย
เคยรู้จักชื่อเขาแต่ไม่เคยสูงสิง

ที่เขาไปนะคือไม่ได้ออกไปไหนกับเขาเลย

กุญแจ ล็อกกุญแจให้เราอยู่ในบ้าน

กินอยู่มีเขาจะหามาให้
ถ้าเขากลับมาเขาก็จะมาวนตามบ้านเนี่ย

ในเอนี่ถูกคุมขังอยู่ในห้องขังแล้วนะครับ

ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ส่วนศพในปาเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีญาติไปติดต่อนะครับ
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยอยู่คนเดียวมาเป็นสิบปีแล้วนะ ฮะ ค่ะ
ตำรวจจะเร่งตามหาญาติเพื่อรับศพให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ